เอามาดูกันที่สาวคนนี้ค่ะต้องกรี๊ดให้เธอจริงนะคะ
ขออัพลุคใหม่นะฟิตติ้งชุดแบบอุ้ยแซ่บเลย
ที่เธอพยายามปรับลุคเนี่ยเพราะว่าอะไร
คุณควรสนับสนุนน้องเขามากและน้องพรีนเองก็ได้รับการคัดเลือกไปจากประเทศไทย
คือเป็นตัวแทนคนไทยนี่แหละค่ะโดยจะประกวดจริงในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ และพรีนเองก็ฝากให้แฟนๆไทยรัฐทีวีให้กำลังใจเธอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวไทยรัฐทีวีนะคะ วันนี้พรีนก็มา fitting ค่ะ ชุดเต็มยศขนาดนี้
เพราะว่าพินกำลังจะเตรียมตัวไปแข่งขันร้องเพลงนะคะ ที่ประเทศรัสเซียค่ะ
แล้วก็แข่งขันรอบแรกวันที่ ยี่สิบ ค่ะ มีทั้งหมด สาม รอบก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ
ก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวเต็มที่มากๆหวังว่าเราจะไปได้ถึงรอบสุดท้ายก็เต็มเต็มเอ่อ
ทำให้เต็มที่นะคะก็ยังไงฝากชาวไทยรัฐทีวีเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ